ปรากฏว่าฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
เพราะว่าผู้ชายชอบใช้ความรุนแรง
ลูกติดฝ่ายหญิงก็พาแม่ออกมา
ไม่อยากให้อยู่กับสามีใหม่แล้ว

ฝั่งสามีใหม่เนี่ยตามมาแล้ว

เสียชีวิตคาลานจอดของคอนโดเลย

แล้วแล้วเหมือนกับว่าตีตัวออกห่างนั่นแหละ

ยิงตายคาลานจอดรถของคอนโดแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมค่อยดูนะสองคนนี้
ผู้เป็นแม่ก็คือคนที่ใส่ชุดสีครีม
ผู้เป็นลูกใส่ชุดขาสั้นแล้วก็มีคนกำลังจอดรถอยู่
นี่ยืนรอกันให้จอดรถเสร็จประมาณหนึ่งนาที
ปรากฏว่าคนร้ายมาแล้วนะฮะ นี่คุณผู้ชมเห็นคนร้ายไหมฮะ ใช่ค่ะ
เอาปืนมาด้วยนะฮะ พอเอาปืนมาแบบนี้นะครับ
ฝั่งของผู้หญิงทั้งสองคนก็พยายามที่จะหนีตาย
ผู้หญิงผู้เป็นแม่ก็ล้มลงแล้วก็มุดไปอยู่ข้างรถ
ส่วนผู้เป็นลูกเนี่ยวิ่งขึ้นคอนโดไป
คุณดูสิคนร้ายก่อเหตุตามยิงผู้เป็นแม่
จนเสียชีวิตคาลานจอดรถเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังข่าวรุนแรงนะฮะ
ผู้เป็นแม่เนี่ยคือนางครองกมลอายุสี่สิบเจ็ดปี
ส่วนคนก่อเหตุคือนายสถาพรขาวเผือกอายุหกสิบปีนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมา
และตำรวจสนห้วยขวางก็มาตรวจสอบค่ะ
พอมาตรวจสอบปั๊บก็เจอเป็นซองปืนสีดำ
แล้วก็ลูกกระสุนปืนเก้ามมสองนัดตกอยู่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่า ฝั่งผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยนะ
คบหากันฉันสามีภรรยามาได้สักสองปีก็อยู่ด้วยกันที่พัทธลุง
ไม่ได้มีลูกด้วยกันค่ะแต่ฝั่งผู้หญิงเนี่ยมีลูกติดมาสองคน
แล้วลูกสาวของนางคลองกมลเนี่ยนะรู้ว่าสามีใหม่ของแม่คนนี้
สถาพรชอบใช้ความรุนแรงชอบทำร้ายร่างกายแม่
ลูกก็ทนไม่ไหวสิแม่จะถูกทำร้ายจากสามีใหม่แบบนี้
ลูกก็เลยพาแม่มาอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วหลังจากนั้นค่ะทางฝั่งผู้ชายเนี่ยนะตามมา
จะให้นางครองกมลกลับไปไปอยู่ที่พัทธลุงด้วยกัน
ก็มาคุยกันที่คอนโดแต่ปรากฏว่าครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
ซ้อนแผนแจ้งตำรวจจับกลุ่มข้อหากักขังหน่วงเหนียวพกพาอาวุธปืน
ทีนี้ฝั่งนายสถาพรพอได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนแล้ว
กลับไปที่พัทธลุงแล้วไปวางแผน
คือไปวางไปวางเพลิงเผาทรัพย์ของนางครองกมล
แล้วก็มีการแจ้งความออกหมายจับอีกสองคดี
เขาว่านายสถาพรน่าจะโกรธแค้นตั้งแต่แรกแล้ว
ที่โดนแจ้งความจับ ถูกเลิกรักแล้วก็ถูกแจ้งความจับด้วย ใช่
แค้นนะฮะก็เลยไปก่อเหตุในครั้งนั้นนะครับ ใช่แล้วตอนนี้พอตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่คอนโดย่านห้วยขวางแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องตามต้องตามเพื่อนำตัวของนายสถาพรเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ